เดี๋ยวออกจากตลาดแล้วไปหาของกินที่หาดใหญ่สงขลากันดีกว่า
เขาบอกว่าสงขลาเนี่ยมีแต่ของเด็ด

ทุกคนวันนี้เราจะพามากินของเด็ดหาดใหญ่

ไม่มีใครไม่รู้จักเพราะต่อคิวยาวมาก

เราเลือกได้เลยนะทุกคนว่าเราจะใส่อะไรบ้างกี่อย่าง
จะสั่งกลับบ้านหรือนั่งกินที่ร้านก็ได้ทุกคน
มาแล้วจ้า แก้วละยี่สิบบาท

ก็นั่งกินชิลๆดูรถไฟไปเลยสิคะ
น้องใบตอง ดูดีอะ
เมื่อก่อนผมก็วัยรุ่นหัดใหญ่มาก่อน
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยฟังจากเสียงพูดแล้วเนี่ย

น่ากินมากคุณนั่งกินไปดูรถไฟ

ใช่นี่คือร้านขายของหวาน
แล้วเมนูนี้เขาเรียกกันว่ามันเดือยถั่ว

เขาบอกเป็นของหวานสุดฮอตฮิตของชาวหาดใหญ่เลยนะ
คนในพื้นที่หรือนักท่องเที่ยวชอบเดินทางมาที่นี่
เขาจะรู้จักร้านนี้ดีแล้วคุณดูแถว

เขาขายมายี่สิบกว่าปีแล้ว

นะคะคุณผู้ชมนะตรงข้ามโรบินสันสงขลานั่นนะ

แต่ดิฉันยังไม่ได้มีโอกาสไปกินแบบนี้เลย
ยี่สิบปีที่เขาขาย โอ้ยรู้แล้ว ผมก็เคยอยู่สงขลา คุณเนี่ยเป็นคนทุกที่เหรอคะ
เมนูนี้ดีกว่าเครื่องเคียงของหวานของเขาเนี่ยมีให้เลือกหลากหลาย
จะใส่กี่อย่างยังไงก็ได้แต่แก้วละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
คิวแน่นทุกวันหมดเร็วด้วย
ชาวเน็ตคอมเมนต์กันว่าร้านนี้เป็นนัมเบอร์วันในตำนาน เออจริง
บางคนกินตั้งแต่เด็กกินมายี่สิบปีโตมาได้เพราะร้านนี้เขาว่าอย่างนี้
นะคะบางคนเขาโอ้โหสุดจริงแต่ไปไม่เคยทันนะ
เพราะขายดีมากหมดก่อนตลอดเลยนะคะเขาการันตีมาแบบนี้
มีโอกาสไปเที่ยวหาดใหญ่อย่าลืมแวะไปกินด้วยนะจ๊ะ

นี่ร้อยจังหู ได้ ก็ได้หมด